เดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้พร้อมกันค่ะ
แล้วไปจิ้นกันตอนไหนล่ะบ้านนี้น่ะงงนะ
อันนี้น้องนาดากับน้องนาโดนแล้วก็คุณแม่โบ
ต้องบอกว่าเอ่ยถึงทายาทคนดังที่มีแฟนคลับมากเป็นอันดับต้นเนี่ยลูกบ้านนี้เลย

พี่กบสุวนันนี่แหละนะคะแล้วก็น้องมะลิพาขวัญลูกสาวพ่อปอ
ติดโผล่กันมาคู่กันมาเลยน้องมะลิกับน้องนาดนตอนนี้
ท่าถ่ายแบบก็เลยกลายเป็นกระแสคู่จิ้นตัวจิ๋วของวงการ

จากเวลาร้องเพลงเป็นสาวน้อยหน้าเดียวนะคะ
ต้องบอกว่าเขาไปถ่ายแบบคู่กันมาหลายคนก็เลยเป็นกลุ่มแฟนคลับ
ทั้งของแม่แม่โบทั้งของแม่กบนะคะก็มาจิ้นเด็กกัน
อันนี้แม่กบหน้าเหมือนเดิมเลยตอนสายโลหิต

งานนี้คุณกบออกตัวเลยว่าครอบครัวของเธอเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ชื่นชอบแล้วก็ประทับใจในตัวของน้องมะลิ
แล้วก็ครอบครัวสาวงอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยรู้สึกยินดีที่เหล่าแฟนคลับเนี่ยเอ็นดู
แล้วก็ตามให้กำลังใจซุปตาตัวน้อย
ทั้งน้องนาดลแล้วก็น้องมะลินั่นเองค่ะ
เดี๋ยวฟังพี่กบดีกว่าค่ะ
ก็ไปถ่ายไปถ่ายแบบด้วยกันไปถ่ายหนังสือแพลวด้วยกันค่ะ
ก็น่ารักดีพี่มะลิโตกว่าค่ะ
พี่ยูริเป็นเป็นพี่แต่จริงจริงเนี่ยอยากจะบอกว่าณดลเนี่ย
เขินแม่โบมากเขินแม่โบมากแบบแม่โบสวยไหมแม่โบสวย
ชอบแม่โบมากอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นคู่กันน่าจะไปกับแม่โบ

ก็แฟนน้องมะลิก็เยอะด้วยนะคะ
แล้วก็เหมือนได้มีโอกาสได้ทำงานด้วยกัน
แล้วก็เด็กสองคนก็ยังเด็กเล็กด้วยกันทั้งคู่นะโดน
สองขวบครึ่งน้องมะลิสามขวบกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ว่ามันเป็นความน่ารักของเด็กสองคน
แล้วก็แบบ มะลิก็น่ารักมากค่ะ

เชียร์เป็นคู่จิ้นซุปตา เออยังเล็กอยู่เลย เขายังเล็กกันอยู่ทั้งคู่เลยค่ะ เขาก็น่ารักดีค่ะเขาน่ารักดีทั้งทั้งทั้งคู่ค่ะเขาน่ารักดีจิ้นอะไรกันล่ะคะเด็กน้อย แต่ก็มองดูน่ารักน่ารัก อาจจะเป็นแบบคู่พระนางในอนาคตสำหรับ ต้องรอดูค่ะต้องรอดูสำหรับคุณโบเองนะคะตอนช่วงที่เกิดเหตุการณ์ของคุณปอใหม่ๆอย่างเงี้ย
กำลังใจ แล้วก็อยาก ในฐานะคนเป็นแม่ด้วยกันเรารู้ว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยมันมันยากลำบาก
รู้สึกว่าคุณโบเก่งมากนะคะ
แล้วก็ผ่านสิ่งต่างมาได้

เก่งแล้วก็เข้มแข็งมากๆ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณจะไม่พลาด